มีเหตุผลอะไรที่นายกรัฐมนตรีต้องลาออกนะครับ
คุณระวีการแก้ววิจิตรนะครับรายงานสดมาจากที่นั่นครับเชิญครับ

ค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะที่ฉันยืนรายงานสดอยู่
ซึ่งเป็นจุดที่บอกกรลายจุดนะคะได้นัดให้กลุ่มมวลชนนะคะ

ตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณสิบหกนาฬิกาเศษนะคะ
เพื่อที่จะต้องการทราบว่ากลุ่มมวลชนที่นัดหมายมาที่นี่นั้น
มีเหตุผลอย่างไรในการที่จะบอกเหตุผลกับบอกกรลายจุดได้หรือไม่
ว่าทำไม นายกรัฐมนตรีหรือว่าท่านประยุทธ์ต้องลาออก
ตามที่ มีการรวมตัวกันเพื่อที่จะเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีออกจากตำแหน่งค่ะซึ่งบรรยากาศ
ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมจะเห็นว่าด้านหน้าแมคโดนัลนะคะที่ห้างอมรินพาซ่านั้นนะคะก็ยังคงมีสื่อมวลชนนะคะ
ปักหลัก ในการที่จะ ติดตามสถานการณ์ด้านในนะคะ
ซึ่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ยคือบอกกรลายจุดนะคะ
เขาได้เดินทางมาถึงเมื่อเวลาประมาณสิบหกนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีนะคะ
ซึ่ง ทางนายสมพงศ์บุญงามอนงนะคะหรือบอกกรลายจุดนั้นก็ได้มีการโพสต์เฟซบุ๊กก่อนหน้านี้
แล้วก็นัดหมายให้มวลชนมารวมตัวกันที่นี่นะคะ
โดยณขณะนี้นะคะก็มีประชาชนค่ะ
แล้วก็ทั้งในส่วนของกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะแล้วก็ประชาชนทั่วไปเนี่ย
เดินทางมารวมตัวกันอยู่ที่นี่แล้วก็ด้านในเนี่ยนะคะจะเห็นว่าเต็มไปด้วย
จำนวนของประชาชนที่มารอ พบบอกกรลายจุดนะคะ
ซึ่งณขณะนี้นะคะก็ยังมีการต่อคิวเพื่อที่จะรอรับ เบอร์เกอร์นะคะที่ บอกกรลายจุดเนี่ยบอกว่าจะมีการเลี้ยงนะคะให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมแล้วก็มวลชนที่มารวมตัวกันที่นี่ค่ะ
โดยนอกจากพื้นที่ตรงนี้แล้วเนี่ยนะคะก็ยังมีบริเวณที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ไปสังเกตการณ์มานะคะก็คือบริเวณถนนราชดำริ
หน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะคะเมื่อเวลาประมาณสิบหกนาฬิกาที่ผ่านมาก็มีทางกาดอาสาอาชีวะประชาธิปไตยนะคะ
พวกเขานะคะได้มารวมตัวกันค่ะแล้วก็เดินทางมาที่นี่โดยได้มีการนำแผงกั้นเหล็กนะคะมาเรียงต่อกันปิดถนนราชดำรินะคะเพื่อที่จะกันพื้นที่ไว้รองรับมวลชนที่จะเดินทางมารวมตัวกันบริเวณแยกราชประสงค์ค่ะตามที่มีการนัดหมายไว้นะคะ
ท่ามกลางกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าก็มีการขี่รถ จักรยานยนต์พ่วงข้างนะคะรวมไปถึงนำแผงค้ามาตั้งเต็มพื้นที่เลยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะซึ่งหลังจากนี้นะคะ
สมบัติบุญงาม
อนงนะคะหรือบอกกรลายจุดนะคะที่เรารอที่จะพูดคุยนะคะว่า
จุดประสงค์ของเขาในวันนี้ที่มารวมตัวแล้วก็นัดกลุ่มมวลชนมาที่นี่นั้น
มีอะไรบ้างซึ่งทีมข่าวก็จะติดตามแล้วก็รายงานกลับไปยังสถานี
ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันต่อค่ะนี่คือบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้น
บริเวณด้านหน้าห้างอมรินทร์พลาซ่าค่ะ ครับ ขอบคุณนะครับ
บอกกรลายจุดน่าจะดูจากคนเข้าแถวแล้วน่าจะโดนหลายตังค์อยู่นะฮะวันนี้
ก็ประกาศเอาไว้ใน Twitter ขนาดนั้นนะคะ คุณผู้ชมคะตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงยี่สิบเจ็ดนาที
ถ้าเอาตรงก็คือเลยเส้นตายที่ทางสอนอลุมพินีขีดไว้ให้
กลุ่มผู้ชุมนุมที่แยกราชประสงค์มา ยี่สิบ กว่านาทีแล้ว ครับ
ติดตามบรรยากาศสดๆกันหน่อยดีไหมคะว่าตอนนี้บรรยากาศที่ตรงนั้นเป็นอย่างไรบ้างแล้วนะคะ
ไปติดตามพร้อมๆกันกับคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์รายงานอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ ครับ

คุณผู้ชมกลับมาที่บริเวณสี่แยกราชประสงค์นะครับ
บรรยากาศขณะนี้กลุ่มมวลชนนะครับยังคงทยอยเดินทางมาในพื้นที่กันอย่างต่อเนื่อง
ยึดพื้นที่บริเวณแยกราชประสงค์แล้วนะครับ
ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศตอนนี้กันก่อนนะฮะบริเวณป้ายราชประสงค์
เห็นได้ว่ากลุ่มมวลชนนะครับนั่งปักหลักอยู่บริเวณนี้กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ฟังการปราศัยกันอย่างต่อเนื่องตอนนี้มวลชนที่เราเห็นตอนนี้
ไกลไปจนถึงบริเวณ ห่างไปจนถึง ห้าง เกสรวิลเลจนะครับ
ตอนนี้บรรยากาศล่าสุดขนาดนี้นะครับ เราต้องถอยออกมาเพราะว่า
มวลแกนนำให้เราอยู่ห่างจากกลุ่มผู้ชุมนุมประมาณหนึ่งเมตรนะครับ
ก็จะเห็นภาพบรรยากาศขนาดนี้ยังคงมีการปราศัยอย่างต่อเนื่องนะครับ
มาปราศัยอยู่บริเวณหน้าเวทีนี้ได้
เวทีวันนี้ไม่มีเวทีจริงนะครับ
แล้วก็มีเพียงแค่ลำโพงประมาณสองตัว
เท่านั้นไม่มีรถปราศัยอย่างใด
ไผ่ประกาศกับมวลชนนะครับ
บอกว่าวันนี้เวลา สิบหก สิบแปดนาฬิกานะครับช่วงเคารพธงชาติ
จะให้มวลชนมาร่วมกันร้องเพลงชาติ
พร้อมกับชูสามนิ้วแล้วก็ช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบนาทีนะครับ
ก็จะมีการประกาศนะครับให้มวลชนนะครับร่วมกันเปล่งเสียง

แล้วก็ช่วงยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที
ก็จะประกาศยุติการชุมนุมพร้อมกับเปล่งเสียง
ไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากันอีกหนึ่งรอบด้วยนะครับ
นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดขณะนี้บริเวณหน้า เวทีชุมนุมของกลุ่มผู้ชุมนุมคณะราษฎร
นำโดยไผ่ดาวดินนะครับ
ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศด้านหลังกันหน่อยนะครับ
ด้านหลังของผมขณะนี้ก็คือด้านหน้าของกลุ่มผู้ชุมนุม
บริเวณ แยกราชประสงค์นะครับ
คุณผู้ชมจะเห็นว่านี่คือกลุ่มแดรกที่ร่วมกันแต่งแดรก มาแสดงสัญลักษณ์นะครับ
ในครั้งนี้นะฮะให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศ
ตอนนี้นะครับก็มีการแต่งแดรกกันมาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คนนะครับ
นำโดยปันนะฮะที่มาแสดงสัญลักษณ์ครั้งนี้
โดยพวกเขาเนี่ยมาในคอนเซ็ปต์สีดำนะครับเป็นคอนเซ็ปต์ที่เรียกว่าคอนเซ็ปต์ผู้ดีอังกฤษ
เพราะว่าบอกว่าอังกฤษคือเป็นประเทศแรกๆของการมีประชาธิปไตย
แล้วก็ร่วมกันแต่งมาในครั้งนี้เพื่อแสดงสัญลักษณ์ให้ได้เห็นกันนะครับ
ขณะนี้ก็มีประชาชนมาร่วมกันถ่ายรูปเก็บภาพบรรยากาศ นะครับ
ก็มีการแต่งคอนเซ็ปต์ของพวกเขานี่คือ คอนเซ็ปต์ชุดสีดำ

คอนเซ็ปต์ชุดสีดำนะครับที่ ร่วมกันแต่งมา
คุณผู้ชมนี่เป็นบรรยากาศสดจากที่นี่นะครับ
เดี๋ยวช่วงเวลาเคารพทงชาตินะครับ
อีกประมาณสามสิบนาทีข้างหน้า

บอกว่าจะให้มวลชนลุกขึ้นยืนแล้วก็ร่วมร้องเพลงชาติกัน
พร้อมกับชูสามนิ้วเดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นอย่างไร

ศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากแยกราชประสงค์ครับ

ถ้าหลายคนติดตามมันจะมีรายการเหมือนกัน
ก็เป็นการแต่งกายแบบผู้หญิงแบบสวยงาม
ก็คือจะค่อนไปทางศิลปะด้วยก็ออกมาแสดงจุดยืนในเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ